ช่วงนี้จะมีข่าวคราวของเด็กเยาวชนที่ชีวิตค่อนข้างรันทศนะครับ
เป็นเด็กกำพร้าบ้างล่ะนะครับก็มีการออกมาแชร์ผ่านทางโซเชียล
แล้วก็มีคนจำนวนมากไปให้ความช่วยเหลือ
วันนี้เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่สุรธานี
ใช่ค่ะ ต้องเรียกว่าพลังโซเชียลเนี่ยมีพลังมาก
ในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากณเวลานี้นะคะ
อย่างกรณีของเด็กวัยเพียงเก้าขวบแล้วก็สิบขวบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ทั้งสองคนนั้นมีชีวิตยากลำบากอยู่ในเพลิงพักขนาดเล็กนะคะ
ซึ่งกำลังผุพังกับย่าวัยชรา
ทั้งสองคนไม่มีเงินไปเรียนค่ะ
ทำให้คุณครูประจำชั้นต้องออกมาตามดูความเป็นอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ต้องถึงกับร้องไห้นะคะเมื่อเห็นความเป็นอยู่ของทั้งสองค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณบ่อขยะเก่า
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราธานี
หลังจากที่มีผู้ที่ใช้ชื่อว่าจูคงเจริญโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
มีข้อความถึงความเป็นอยู่ที่ยากลำบากของเด็กชายทีทัศน์สีขาวอายุ สิบ ปี
และเด็กชายธีรภาพสีขาวอายุเก้าปี
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่โรงเรียนวัดสมหวัง
ซึ่งอาศัยอยู่กับย่าคือนางอุไรปานสิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี
เพิงพักเล็กๆมุงด้วยสังกษีสภาพผุพังแบบที่เห็นค่ะ
จากการสอบถามนางอุไรบอกว่าเด็กทั้งสองคนเป็นหลานแท้
หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กแยกทางกันก็ทิ้งหลานไว้ให้เลี้ยงดูตั้งแต่แบบเบาะ
ไม่เคยไปดูแลหรือไปเยี่ยมลูกเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้หาเลี้ยงหลานด้วยการเก็บขยะขาย
แต่หลังจากทางเทศบาลยกเลิกการใช้พื้นที่เป็นบ่อทิ้งขยะ
จึงต้องออกไปรับจ้างทั่วไป รับจ้างเก็บเศษยางได้ค่าแรงวันละ สามร้อย บาท
ระยะหลังก็มีอาการเป็นโรคลมชักจนไม่สามารถทำงานได้
ส่งผลกระทบไปถึงเด็กทั้งสองคนที่ไม่มีอาหารกิน
ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
ด้านนางสาวอนุชดาอักษรกูลครูประจำชั้นของเด็กบอกว่า
เด็กทั้งสองคนมีผลการเรียนดีแต่ระยะหลังนั้นขาดเรียนบ่อย
เมื่อวานทราบข่าวก็ตามไปดูที่บ้านพักของเด็กทั้งสองคน
และพบกับสภาพความเป็นอยู่ที่น่าเวทนา
รู้สึกสงสารลูกศิษย์ทั้งสองเป็นอย่างมาก
และเมื่อเห็นเด็กทั้งสองคนกำลังช่วยย่าสร้างเพลิงพักหลังใหม่
อยู่เนื่องจากหลังเก่านั้นพัง

และหลังจากที่ลงพื้นที่ดูสภาพของเด็กๆแล้วนะคะ
ครูอนุชดาก็นำเรื่องไปปรึกษากับผู้อำนวยการโรงเรียนเร่งหาทางช่วยเหลือเด็ก
เบื้องต้นก็มีนายเสกสรรพรหมจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลวัดประดู่
นำเงินจากกองทุนแม่ของแผ่นดินไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง

ให้นางอุรายย่าของเด็กบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ
แต่ถ้าหากท่านใดนะคะมีความประสงค์จะช่วยเหลือหรือบริจาค
ก็สามารถโอนเงินผ่านบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
เป็นของธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานี
ชื่อบัญชีคือเด็กชายธีรภาพสีขาว

หรือว่าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า ค่ะ